คุณผู้ชมครับผู้ประกอบการขนส่งทางน้ำเขาก็ได้รวมตัวกันครั้งใหญ่เลยนะคะ
เพื่อที่จะจัดกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นการแสดงความจงรักภักดีด้วยการจัดขบวนเรือ
ล่องไปตามลำน้ำเจ้าพระยาเพื่อความสวยงามค่ะ

เรือลำเลียงเรือลากจูงเรือโต่งท้ายแปดสิบเก้าลำ

ค่อยเคลื่อนเข้าร่วมขบวนเรือน้อมถวายความอาลัย
รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทร
บริเวณโค้งน้ำเจ้าพระยา
บริเวณหน้าพระบรมมหาราชวังอย่างงดงามค่ะ
ขบวนเรือเหล่านี้เข้าสมทบกับเวทีเรือลำเลียงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
เพื่อร่วมแปลอักษรโดยข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานราชการ
เจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าและสมาชิกสมาคมผู้ประกอบการ
ขนส่งสินค้าทางน้ำราว แปดร้อย ชีวิต ในชุดสีขาวดำ
ยืนเรียงรายสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
ผู้คนราว แปดร้อย ชีวิตร่วมกันเปล่งเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีออกมาจากใจ
กึกกล้องไปทั่วพระบรมมหาราชวัง
แสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อันหาที่สุดมิได้
สมาคมผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทางน้ำ
ได้มอบข้าวสาร หนึ่งแสนกิโลกรัม น้ำดื่มจำนวน หนึ่งแสนขวด
ให้กับกรมเจ้าท่าส่งมอบให้กับมูลนิธิป่อเต็กตึง
มูลนิธิร่วมกระตันยูและมูลนิธิต่างๆ
เพื่อนำไปประกอบอาหารให้แก่ประชาชน
ที่เดินทางมาร่วมถวายสการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เบื้องหน้าพระบรมโกศเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน